คุณผู้ชมครับ กลุ่มบริษัทไทยรัฐนะครับ จับมือร่วมกับพันธมิตรระดับโลก เปิดตัวสตูดิโอและศูนย์ฝึกอบรม Visual Production แห่งแรกของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ยกระดับอุตสาหกรรมสื่อไทยให้เทียบเคียงระดับนานาชาติครับ นายวัชระวัชรพล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจไทยรัฐทีวี และไทยรัฐออนไลน์เปิดเผยว่า นับเป็นความร่วมมือครั้งสำคัญของกลุ่มพันธมิตรระดับโลกนำโดยกลุ่มบริษัทไทยรัฐ บริษัทโมซิสผู้ให้บริ
ขึ้น สามารถเร่งขั้นตอนและลดต้นทุนการผลิตโดยไม่ลดทอนคุณภาพ โดยกุญแจสู่ความสำเร็จการร่วมกันลงทุนในครั้งนี้คือ การผลิตบุคลากรให้มีความรู้และศักยภาพทัดเทียมกับตลาดแรงงานโลก ซึ่งสตูดิโอแห่งนี้พร้อมรับการผลิตงาน และเป็นศูนย์ฝึกอบรมให้ความรู้การผลิตงาน Visual Production ทั้งในงานภาพยนตร์ ละคร ซีรีส์ โฆษณา